โอ้โหวันนี้มันจะระทึกแล้วจะคลั่งกันหมดเลยหรือไงเนี่ย
ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้คลั่ง
ถือดาบเข้าไปในเรือนจำพัศดีมานี่ดิปล่อยนักโทษให้หมดนะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เบิร์ตว่า

ผู้ชายคนนี้อายุสักห้าสิบได้คลุ้มคลั่งถืออีดาบ
ยาวเมตรกว่าครับคุณผู้ชม
ถือไปลากไปนะครับไปต่อว่า
ของประชาชนที่เขาไปเยี่ยมผู้ต้องขังรายอื่น
เดินหนีสิครับกลัวจะถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่ของเรือนจำก็เลยขอกำลังตำรวจมาสนับสนุนเนี่ยครับมาแล้ว
ผู้ชายคนดังกล่าวไม่ยอมวางมีดครับพูดบ่นอยู่คนเดียวน่ะ
อ้างว่ามีการตัดสินคดีผิดและต้องการคุยกับประธานศาลดีกาจังหวัดเชียงใหม่
นะแล้วบอกให้เจ้าหน้าที่ไปเรียกพัศดีมาดินะมามา
แล้วปล่อยนักโทษให้หมดทุกคน เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็อาศัยจังหวะเผลอใช้ไม้งามล็อกตัวไว้ได้แล้วพาตัวไปสงบสติอารมณ์นะครับ
แล้วก็ทำประวัติแล้วก็ส่งตัวไปรักษาเลยที่โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ
อาการแบบนี้ต้องไปโรงพยาบาลสวนปรุงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
หลังจากคุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะก็มีการเปรียบเทียบปรับในข้อหา
พกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยเปิดเผยแล้วก็ไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับคือเป็นคดีระหุโทษด้วย
แล้วก็เชื่อว่าเขาคนนี้มีปัญหาทางจิตครับ